มาดูเรื่องของหญิงสาวคนนี้หน่อยนะคะ

เธอบอกว่าเธอถูกอดีตสามี

แล้วอดีตสามีทำร้ายร่างกายเธอ
และยังโยนเก้าอี้ที่เป็นเหมือนเก้าอี้เหล็ก

ในขณะที่ลูกเด็กก็ร้องร้องร้อง
ที่สำคัญเธอบอกว่าอดีตสามีรายนี้

มหาลัยชื่อดังด้วยค่ะ

เป็นเหตุการณ์บางช่วงบางตอนนะคะ
แล้วตัวเด็กน้อยเองก็ร้องไห้

ไม่รู้เรื่องอะไรเห็นพ่อกับแม่มาทะเลาะกันแบบนี้

เขาเอาคลิปโพสต์แล้วก็มีข้อความบอกไว้ว่า
ไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกกรณี

ฝากสื่อสังคมช่วยตรวจสอบและแก้ไขปัญหานี้ด้วย

เธอมีการระบุเรื่องราวเอาไว้นะคะว่า

ผู้ช่วยศาสตราจารย์ของมหาวิทยาลัย

เลิกกันไปนานหลายปีแล้วค่ะ
ถูกทำร้ายร่างกายด้วยท่อเหล็กแล้วก็ทุ่มเก้าอี้เหล็กใส่
ตอนที่เธอจะไปรับลูกกลับบ้าน
จังหวะนั้นเธอก็เลยเอาโทรศัพท์มาถ่ายคลิปเอาไว้ค่ะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีนะคะ

ก่อนหน้านี้เคยร้องเรียนไปที่ต้นสังกัดหลายครั้ง
แต่ทางมหาวิทยาลัยไม่ได้จัดการอะไร

ไปแจ้งความก็หลายครั้งตำรวจก็ไม่ได้เดินเรื่องให้
ก็เลยกังวลเรื่องของความปลอดภัยและการใช้ความรุนแรงกับเด็ก
บ้านของเธอเองก็เคยถูกอดีตสามีคนนี้ก่อกวน
จนทำให้แม่ล้มป่วยรุนแรงแล้วลูกก็ต้องย้ายโรงเรียนด้วย
ตอนนี้อยากขอความช่วยเหลือก็อยากมาร้องผ่านสื่อแบบนี้นะคะ
ผู้สื่อข่าวเองก็ไปเจอตัวเธอมาด้วย
ส่วนเธอเนี่ยเล่าว่ายังไงเดี๋ยวลองฟังเสียงค่ะ

คือเราต้องการที่จะรับลูกกลับแค่นั้น
เพราะว่าน้องเขาอยากกลับแต่พอไปถึงเราก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะ
เราก็รู้สึกว่ามันไม่เกิดความปลอดภัยในชีวิต
แล้วก็ เรามองว่าการศึกษาระดับนั้นมันควรจะคุยกันดีๆได้

คืออดีตสามีไม่น่าจะมีพฤติกรรมแบบนี้
แล้วยังมีการคือมาทำร้ายเธอต่อหน้าลูก

อยากให้ต้นสังกัดนะคะทางมหาวิทยาลัยดำเนินการให้ถึงที่สุด
ตัวเธอเองเนี่ยก็มีการแจ้งความเอาไว้นะคะ
ทีมข่าวของเราทีนี้เราก็ต้องไปฟังกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
เลยลองติดต่อไปค่ะที่รองอธิการบดีของมหาวิทยาลัยแห่งนี้
ที่หญิงสาวรายนี้เนี่ยเอ่ยอ้างถึงนะคะ
ก็ได้ข้อมูลมาแบบนี้ว่าจากเหตุการณ์นี้
คือสิ่งที่หญิงสาวรายนี้พูดเนี่ยเรื่องจริง
คือเคยมีการทำเรื่องร้องเรียนมาที่มหาวิทยาลัยค่ะ
แล้วมหาวิทยาลัยก็ดำเนินการตามขั้นตอนตามระเบียบ
เคยได้เชิญตัวผู้เสียหายมาสอบถามข้อเท็จจริง
แต่ทางมหาวิทยาลัยบอกว่าผู้เสียหายไม่เดินทางมาเอง
ตอนนี้เดี๋ยวจะมีการส่งเรื่องร้องเรียนทั้งหมด
ให้ฝ่ายกฎหมายของมหาวิทยาลัยดำเนินการต่อค่ะ
เดี๋ยวเราติดตามความคืบหน้าเพิ่มเติมนะครับคุณผู้ชมครับ